ทุกผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเธออายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับอยู่ที่สุรินทร์นะ
เธอบอกว่ามีเด็กชายแถวบ้านอายุเพิ่งสิบสามปี
บุกเข้ามาแล้วมาทำร้ายร่างกายเธอจนเลือดตกยางออก
แต่หนักกว่านั้นเนี่ยก็คือพยายามจะข่มขืนเธอด้วย

กับสถานีตำรวจแถวบ้านแต่ตำรวจแจ้งข้อหากับเด็กผู้ชาย
คนนั้นแค่เรื่องทำร้ายร่างกายเรื่องของการพยายามอนาจารย์
พยายามข่มขืนพยายามล่วงละเมิดเนี่ยตำรวจไม่แจ้งความอ่าไม่
รับแจ้งความบอกยังเป็นเด็กเป็นเยาวชน ก็เลยเกรงว่าจะไม่
ได้รับความเป็นธรรมแล้วเดี๋ยวเด็กคนนี้จะกลับมาก่อเหตุ
อีกเลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง นี่สภาพบาด
แผลนะฮะผู้หญิงคนนี้อยู่ที่อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
อายุห้าสิบเจ็ดปี ทั้งศีรษะแล้วก็ร่างกาย แล้วก็มีคราบเลือดนะ
ที่ เปลือเปื้อนอยู่ที่ที่นอนด้วย ที่เธอบันทึกถ่ายภาพไว้เป็น
หลักฐาน แล้วก็เอาหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความที่ตำรวจสพ.
โชคนาสามที่จังหวัดสุรินทร์ ผู้หญิงคนนี้บอกว่าวันเกิดเหตุคือ
ช่วงสี่ทุ่มของวันที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมานะฮะวันอาทิตย์
ครับ เด็กชายวัยสิบสามปีคนหนึ่งเป็นลูกหลานของชาวบ้านในพื้น
ที่นี่แหละอยู่ดีบุกมาในบ้านของเธอ ตอนนั้นเธออยู่
ลำพังนะฮะอยู่คนเดียวแล้วเด็กผู้ชายคนนี้เอากันไกล
มาเนี่ยมาถึงแทงศีรษะเธอเลย แล้วก็ชกแล้วก็ต่อยเธอ
ด้วยจากนั้นพยายามจะข่มขืนเธอแต่เธอขัดขืนจนเด็กเนี่ยไม่
สามารถข่มขืนเธอได้ แต่เด็กผู้ชายคนนี้ ยังสำเร็จความ
ใคร่แทนนะฮะหลังจากที่ทำอะไรเสร็จสับเรียบร้อยหลังจาก
ก่อเหตุ ทำเป็นสำนึกผิด มาช่วยห้ามเลือดที่ศีรษะเธอแล้ว
บอกว่าขอโทษ บอกทำไปเพราะขาดสติ ก้มลงกราบเธอเพื่อเป็น
การขอโทษแล้วก็หลบหนีไป
ก็ล็อกไว้เขาก็ตี ตีสองรอบอะ จ้ะ ใช้มือตอนแรกใช้มือ พอที
เขาก็ไปแบบเหมือนกับอะไรอะแบบพยายามข่มขืนเสร็จ
นี้น่ะเขาก็หยิบกันไกลเข้าไปเข้าไปก็แอบแอบอย่าง
เงี้ยจ้ะแอบเอบทีนี้ป้าก็สงสัยว่าเขาต้องมีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็คิดในใจว่าเขาก็ต้องแบบเหมือนกับเคยได้ฟังข่าวว่าเขาจะฆ่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยแบบ จับมือเขาไว้ จับมือเขาไว้เขาก็กระชากมืออย่างเงี้ยเขาก็ตีมาตรงหน้าผากเงี้ย อ่าคือคุณป้าแกบอกว่าแกเป็นแม่ไม้แกเลยอยู่บ้านคนเดียวนี่วันนี้ขึ้นมากรุงเทพนะฮะมาร้องขอความช่วยเหลือกับคุณกัน
จอมพลังคุณกันก็พามาที่กระทรวงยุติธรรม คือทางผู้เสียหายเนี่ย บอกว่าเอาหลักฐานต่างๆไปแจ้งความที่สภโชคนาสามที่สุรินทร์นะฮะ
ตำรวจรับแจ้ง ข้อหาทำร้ายร่างกายนะฮะที่เด็กทำร้ายร่างกาย แล้วไม่แจ้งข้อหา พยายามข่มขืน บอกว่าเป็นเด็กเป็นเยาวชน อันนี้ที่คุณป้าเขาบอกนะ เราไม่แน่ใจว่าสื่อสารกันเข้าใจแบบไหนอะไรยังไงแต่คุณป้ายืนยันว่าแบบนี้นะฮะที่สำคัญก็ค่ะ คือเด็กชายคนนี้ได้รับการปล่อยตัวออกไปก่อน ก็เลยกังวลว่าเด็กจะย้อนมาก่อเหตุซ้

ช่วยดูแลลูกหลานกันให้ดีด้วยอย่ารักลูกให้ผิดทาง เรียกว่าคุณป้าละกันนะคะมาจากอำเภอ

ตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้หน่อยให้ช่วยไปดูสำนวนบันทึกประจำวัน
หรือว่าการรับแจ้งความให้อีกครั้งหนึ่งว่าตกลงแล้วครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่
นอกจากนี้ทางกระทรวงยุติธรรมนะครับก็ให้ทางผู้เสียหายเนี่ยเขียนเรื่องร้องเรียนเอาไว้นะครับ
เพื่อขอรับเงินเยียวยาจากทางกรมคุ้มครองสิทธิ์นะฮะเนื่องจากผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อในคดีอาญานะครับ
แล้วถ้ากังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยระหว่างการดำเนินคดี
จะจัดเจ้าหน้าที่ไปดูแลเรื่องการคุ้มครองพยานให้กับผู้เสียหายที่บ้านด้วย
ส่วนเรื่องทางคดีทางกระทรวงยุติธรรมก็บอกว่าได้ประสานไปยังตำรวจที่สุรินทร์ละให้ช่วยดูคดีให้หน่อย